คุณผู้ชมเป็นนักท่องเที่ยวชาวฮังกรีอายุ ยี่สิบห้า ปีผู้ชายค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คว่ำปรากฏว่าตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

พอไปตรวจสอบเพิ่มเติมสารคัดหลัง
ปรากฏเอ้าเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
แล้วตอนก่อนจะเสียชีวิตนะคะ
ยังพูดได้อยู่เลยแต่ไม่ยอมบอกความจริงกับคุณหมอ
สุดท้ายแล้วเดือดร้อนกันทั้งโรงพยาบาล
เพราะตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
ต้องถูกกักตัวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ราย

นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต

โดยระบุบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวฮังการี
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนน
ร่วมกับปอดติดเชื้อจากโรคโควิด สิบเก้า
ก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า เมษายน ยี่สิบห้า มีนาคม เขาไปประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มจากนั้นถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลฉลอง
แล้วถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
ขณะนั้นผู้ป่วยมีอาการคือชาแขนขาอ่อนแรงทั้งสองข้าง
รู้สึกตัวพูดคุยได้แต่ตอนที่ยังพูดคุยได้
ไม่ได้แจ้งข้อมูลความจริงเกี่ยวกับว่าตัวเอง
ไปในพื้นที่เสี่ยงว่าจะเป็นโรคโควิดไม่ยอมบอกความจริง
จนกระทั่งมีเพื่อนจากพื้นที่บางลาป่าตองมาเยี่ยม
ในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเจ้าหน้าที่เอาล่ะ
เจ้าตัวไม่ได้ซักเพื่อนเลยซักเพื่อน
ทราบว่าเขาเดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
พอเจาะหาเชื้อเท่านั้นแหละค่ะโอ้แม่เจ้าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพิ่งรู้นะวันที่เพื่อนมาเยี่ยมค่ะ
หลังจากนั้นผู้ป่วยก็เริ่มมีอาการไข้สูงขึ้นหายใจลำบาก
ตามด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดกระทั่งเสียชีวิตคือ
สาม เมษายนที่ผ่านมาตอนนี้นะคะจากจุดจุดเดียวจากคนคนเดียว
กลายเป็นว่าคุณหมอพยาบาลของโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
ต้องถูกกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คนด้วยกันนี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ว่าเวลาปิดบังข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไง
สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตล่าสุดนะคะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกสี่รายยอดสะสมหนึ่งร้อยยี่สิบสามราย
มีทั้งรักษาหายกลับบ้านแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาอยู่นะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยหนักมาก
และฝากถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยนักท่องเที่ยวเยอะก็ประชาสัมพันธ์เป็นภาษาอังกฤษไปด้วย

ค่ะส่วนที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะคะพบผู้ป่วยเพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบห้าปีมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า
แต่ตอนนี้อาการค่อนข้างวิกฤตเนี่ยนะคะ
ลักษณะอาการป่วยคือเริ่มจากเท้าบวมก่อน
และช่วงที่ไปรักษาไม่ได้บอกประวัติด้วย
นี่แหละทำให้คนใกล้ชิดและบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้ต้องกักตัว
จากการรักษาที่เธอบอกว่าเธอไปหาหมอครั้งแรกที่บอกว่าเท้าบวม
รวม แปดสิบแปด รายด้วยกัน
นายวิบูลรัตนพรวงผู้ว่าราชการชุมพรค่ะ
แถลงสถานการณ์ก่อนเลยนะคะบอกว่าในพื้นที่ตอนนี้ล่าสุด
ผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งคนผู้หญิงอายุหกสิบห้าปีค่ะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อาการค่อนข้างวิกฤตเนื่องจากไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวด้วยเนี่ยนะคะ
มาดูประวัติการเข้ารักษาตัวหน่อย
เริ่มไปรักษาตัว ยี่สิบ มีนาคม
อาการที่ไปรักษาบอกว่าเท้าบวม
เบื้องต้นแพทย์วินิจฉัยเป็นโรคผิวหนัง
ก็คือให้ยาฆ่าเชื้อหายแล้วก็กลับบ้านไป
ต่อมาเริ่มมีอาการเจ็บคอนี่คืออาการใหม่เลยนะ
อาการเจ็บคอเข้ารักษาตัวที่คลินิกทีนี้
ก่อนจะเข้ารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ด้วยอาการที่มันมากขึ้นจากอาการเจ็บคอคือไอและหอบเหนื่อย
พอวันที่สองเมษายนแพทย์วินิจฉัยอาการมันมากขึ้นนะคะ
จากหวัดกลายเป็นปอดบวมและต่อมาสี่เมษายน
อาการมันหนักขึ้นอีกถึงขั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
กลายเป็นผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเก็บตัวอย่างไปตรวจสองวันผ่านไปค่ะสี่สิบแปดชั่วโมง
วันที่สี่ผลออกมาหกเมษายนโควิด สิบเก้า เล่นงานแล้วค่ะซึ่งการพบผู้ป่วยรายล่าสุดนี้นะคะทำให้มีกลุ่มเสี่ยงสัมผัสไม่ว่าจะเป็น
บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มคนที่ใกล้ชิดรวมแปดสิบแปดราย

ในจำนวนนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ประมาณหกสิบคนด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านระแวกใกล้เคียง
ลูกค้าเยอะค่ะเขาบอกเป็นร้อยเลย
จังหวัดชุมพรตอนนี้นะคะเอาสถานการณ์ของเขาก่อน
ล่าสุดคือเมื่อวานนะมีผู้ป่วยสองราย
รายแรกเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่กรุงเทพ
รับเชื้อจากสถานบันเทิงแล้วก็กลับบ้านที่หลังสวน
ส่วนผู้หญิงคนที่ติดเชื้อรายที่สองของจังหวัด
คือหญิงที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอายุ หกสิบห้า ปี
ทีนี้หน้าที่ก็คือต้องสอบสวนโรคกลับไปนะคะ